สองสามีภรรยาเป็นชาวประมง ออกเรือไปตกหมึก เจอพายุซัดเข้ามาพอดี ค่ะ
เรือล่มต้องลอยคลอกันอยู่กลางทะเลนะครับสามีก็พยายามช่วยภรรยานะครับ
อีกมือนึงจับเสื้อภรรยาไว้นะแล้วก็รอความช่วยเหลือ
สุดท้ายภรรยาเสียชีวิต อ่าค่ะ
นี่ฮะสามีก็กอดร่างอันไร้วิญญาณของภรรยานะครับ
นายอุดมธนบัตรอายุสี่สิบสามส่วนภรรยาที่เสียชีวิต
ชื่อนางสาวจุรีรัฐอำศรีอายุสามสิบแปด เช้ามืดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
คลื่นลมแรงเหลือเกินนะครับ จุดเกิดเหตุคือแหลมคอกวางนะครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนายอุดมสามีผู้ตายบอกว่า
เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่ม ก็ออกมากับภรรยาเอาเรือไฟเบอร์ติดเครื่องยนต์แบบหางยาวนะครับ
ซื้อมาได้สามวันออกไปตกหมึกออกไปหาปลานะครับโดยการทอดสมอที่หน้าแหลมไซย้อยห่างจากฝั่งสักร้อยสามสิบเมตร
ก็ต่อเนื่องมาถึงตีสามครึ่งของเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักลมพายุมันพัดกระหน่ำมาแรงมาก
พยายามบังคับเรือหันหัวสู้คลื่นลมคลื่นเนี่ยสูงกว่าสองเมตรได้ นี่ฮะ ค่ะ
ออกเรือไปเนี่ยแต่ของเขาเป็นเรือไฟเบอร์ติดเครื่องยนต์แบบหางยาวนะ
เรือกว้างสักเมตรเศษยาวห้าเมตรนะครับ คือพยายามจะหันหัวสู้คลื่นลมเพื่อจะกลับเข้าฝั่ง
แต่ภรรยาไม่ค่อยได้ออกทะเลตอนนั้นภรรยาก็ร้องมากแบบกลัวมากร้องไห้ลั่นเรือเลย
บอกเอาเข้าฟังเอาเข้าฟังก็พยายามนะครับพยายามถอนสมอจะขับเรือเนี่ย
ไปหาเรือประมงอีกลำหนึ่งที่ใหญ่กว่าเพื่อจะช่วยขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่ทันครับคลื่นมันซัดจนเรือของเขาล่มจมลงทะเล
ตัวเขาก็พยายามพยุงตัวลอยอยู่ในน้ำอีกมือนึงก็จับเสื้อภรรยาดึงเอาไว้
แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือจากเรือประมงที่อยู่ใกล้ๆมีไตเรือลำนึงโยนกันลอนน้ำมันมาให้จับนะครับ
ให้เกาะลอยตัว แต่คลื่นเนี่ยมันซัดแกลลอนเนี่ย ลอยออกไปกลางทะเลอีก
เขาตัดสินใจฮึดเฮือกสุดท้าย ดึงภรรยานะครับแล้วก็ ลากจนเข้าฝั่งให้ได้
จนสุดท้ายเนี่ยมาถึงฝั่ง แต่ภรรยาเขาแบบโอ้โหทั้งสำลักน้ำทั้งสะอึกทั้งอาเจียน
อาเจียนออกมาเป็นเลือดเลยอะ แล้วนิ่งไปเลยตอนนั้นเขาตกใจมาก ค่ะ
พยายามช่วยปั๊มหัวใจบนโขดหินอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันภรรยาเสียชีวิต
เขาก็เลยอุ้มร่างภรรยาเนี่ย เดินปีนป่ายโขดหินลัดเลาะจนมาถึงชายฝั่งแหลมคอกวาง
แล้วไปขอให้เรือประมงแถวนั้นเนี่ยที่จอดอยู่ที่จอดหลบคลื่นหลบลมอยู่เนี่ย

นอกจากสำลักน้ำอะไรต่างแล้วเนี่ยชนะสูตรเบื้องต้นมีลักษณะต้นคอซี่ขวาหักด้วยอาจจะถูกกระทุ่งกระแทกอะไรพวกนี้นะครับ